ส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมในด้านต่าง
กระทรวงกลาโหมจัดพิธีอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล
ซึ่งมีผู้เข้ารับการอุปสมบทกว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูปครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานฝ่ายคารวาส
สมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เพื่อเป็นการพัฒนากาย ใจ ปลุกจิตสำนึกที่ดีในทางพระพุทธศาสนา มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งมีผู้เข้ารับการอุปสมบทกว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูป รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบห้า วันครับ
โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนยันว่าความพร้อมในการซ้อมใหญ่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่จะมีขึ้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเพราะขณะนี้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยดีครับ